ดูเรื่องบ้านกันหน่อยคุณผู้ชมแหมพอเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับบ้านเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จริงนะ
เพราะว่าเราทุกคนต้องอยู่บ้านยาวนานนะคะเจ้าของบ้านนับสิบหลังนะคะ
ที่กำลังจะเล่าให้ฟังอย่างนี้เขาบอกว่าเขาทนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยถมดินสูงสูงชนิดที่ว่าไม่เคยเห็นนะคะ
สูงถึงชายคาบ้าน นะคะสูงถึงชายคาบ้านเลย โอ้โห
แล้วก็มีการก่อกำแพงพอก่อกำแพงปุ๊บมันก็เลยนู่นไปค่ะเลย
หลังคาบ้านไปเลย เนี่ยค่ะนี่คือสภาพของบ้านนะคะ
หลายหลังเลยค่ะที่เจอการถมดินในลักษณะแบบนี้
แล้วก็ก่อกำแพงสูงขึ้นไปแบบนี้นะคะ อ่า ครับ
เราไปคุยกับคุณมธุศรคุ้มประสิทธิ์นะคะ
อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรีนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มาสิบปีแล้วเอ่อที่ดินด้านหลังเนี่ย
แต่เดิมก่อนหน้านี้เป็นที่รกร้างเจ้าของไม่ได้ทำประโยชน์อะไร
แล้วขายให้กับเจ้าของรายใหม่ซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงในตำบลลาดย่านะคะ
แล้วพอขายแล้วเนี่ยเจ้าของใหม่เขาเข้ามาปรับปรุงพื้นที่รกร้างนี้นะคะ
เอารถขนดินเข้ามาถมถมถมถมถมถมสูงกว่าสามเมตร
คือเท่ากับระดับหลังคาบ้านนะคะโอ้โหก็ไม่สบายใจนะคะ
ไปยื่นร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตั้งแต่ช่วงปลายปีหกสาม
พอฝนตกเนี่ยน้ำตรงดินที่ถมสูงเนี่ยค่ะมันก็เป็นตามธรรมดานะคะ
มันไหลทะลุกำแพงปูนของเจ้าของที่ดินเนี่ยเข้ามาท่วมที่ที่ต่ำกว่าก็คือบ้านของชาวบ้านนะคะ
บ้านเขาก็เกิดการยุบตัวหลายจุดเลยทีเดียวนะคะ
นอกจากไปศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ไปหลายหน่วยงานรวมแล้วมากกว่า หก ครั้ง
แต่ว่าไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยค่ะ
เทศบาลนะคะซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ก็ทำได้เพียงเจรจากลายเกลี่ยกับชาวบ้าน
ซึ่งก็เพียงรับปากว่าจะแก้ไขแต่ไม่เคยได้ทำอย่างที่รับปากเอาไว้เลยค่ะ

เพราะก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราคงต้องทนอยู่กับฝุ่นกับฝุ่นละอองอย่างนี้ด้วยความที่เราจะทำยังไงได้ก็ยังไม่ได้ศึกษา แต่พอมันมี

อยู่มาเนี่ยสิบปีน้ำไม่เคยท่วมค่ะ
แล้วก็น้ำมันทะลักออกมาแต่ไม่ได้ถ่ายวีดีโอไว้
หมดแล้วซื้อบ้านหนูเถอะค่ะ ซื้อไปเลยค่ะตามราคาประเมินขายใครก็ได้ ให้เขาซื้อไปเลย
ขายขายเทศบาลก็ได้ค่ะ เพราะดูคุณถมขนาดนี้คง
คงแก้ไม่ได้ ใช่ค่ะหนูไม่สามารถแนะนำได้เพราะว่าไม่มีอำนาจสิทธิไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการระงับการก่อสร้างไม่มีสิทธิเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเป็นแค่ประชาชนที่มีอะไร
โอ้คุณมัทุศรนะคุณมัทุศรบอกว่าเนี่ย ประกาศขายก็ไม่มีใครเอาอะค่ะอืม
เพราะว่าเห็นอยู่ว่าจะต้องเจอกับอะไร
เรื่องนี้ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งล่าสุดก็สั่งให้ในอำเภอเมืองลงพื้นที่ไปดูนะคะ
ในอำเภอคุณธนัทศรีสันไปตรวจสอบการก่อสร้าง
พบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับ

ชาวบ้านไปร้องเรียนแล้วหลายแห่งนะคะแต่ก็ยังไม่จบนะคะ
ผลกระทบในครั้งนี้เบื้องต้นท่านบอกว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวนนะคะ
ถ้ามีข้อบกพร่องก็จะแก้ไขดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ฝากด้วยนะคะท่านในอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ส่วนอีกท่านหนึ่งนายกเทศมนตรีคุณวรากรเสือเสือสารนะคะ
ก็บอกว่าพร้อมร่วมแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
เพิ่งมีหนังสือไปถึงอำเภอในการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไปประชุมพรุ่งนี้นะครับวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหก
เวลา สิบโมงเช้าที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ
มันประจวบเหมาะกับข่าวออกก่อนนะครับ
แต่หนังสือตัวนี้ก็ออกมาประดังพร้อมกันนะครับ
แล้ววันที่ห้าพฤศจิกายน ท่านรองผู้ว่ารายการจังหวัด

จะลงมาในพื้นที่ได้จริงเพื่อหาทางช่วยเหลือ
ตามข้อกฎหมายว่าเราจะดำเนินการกันอย่างไร
ทั้งผู้เดือดร้อนทั้งแปดรายตรงบริเวณนี้นะครับ

กับ ผู้ที่ถูกร้องเรียนคือเจ้าของ
ที่ที่มีการถมดินและก่อสร้างรั้วนะครับที่สูงขนาดนี้
ก็ต้องรอรอคณะกรรมการในระดับจังหวัดนะครับ
ที่จะเข้ามาดูอีกสองวันข้างหน้านี้นะครับ
ดิฉันว่าลองนึกถึงใจเขาใจเรานะคะ
คุณนัทพงศ์ค่ะคือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กับข้างบ้านเราอย่างนี้เราจะอยู่

แต่ว่าเหตุผลที่แบบทำไมถึงถมที่สูงขนาดนี้
ก็ลองมาฟังเจ้าของที่ดินที่ก่อสร้างกันดู

ไปคุยกับเจ้าของที่ดินดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น

ซึ่งเจ้าของที่ดินก็เปิดใจนะคะ
ว่าก่อนการซื้อที่ดินจำนวนสิบสองไร่ตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้เขาบอกเป็นพื้นที่ต่ำกว่าระดับถนน

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝนตกมันจะเกิดน้ำท่วม
เขาก็เลยถมดินให้เท่ากับระดับถนน
และระดับเดียวกับหมู่บ้าน

ระนาบเดียวกันนะคะ น้ำจะได้ไหลลงระบายน้ำได้ อ่า

ส่วนเรื่องของการสร้างกำแพงทำไมต้องสูง

เพราะว่าป้องกันความเป็นส่วนตัวของเพื่อนบ้านเอง

อ้าวไหนบอกว่าให้อยู่ในระดับเดียวกัน

ถ้ามองจากที่ก่อสร้างก็จะเห็นหมดเลย

เขาก็เลยทำกำแพงเพิ่มเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย

ส่วนเรื่องการระบายน้ำที่บ้านข้างเขากังวลนะคะ
เขาบอกว่า การก่อสร้างเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าน้ำจากการก่อสร้างทะลุไปบ้านผู้เสียหาย
พอตรวจสอบแล้วพบว่าน้ำที่ไหลเข้าบ้าน
มาจากท่อระบายน้ำเสียในหมู่บ้านเองไม่ได้จากตรงนี้
เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าน้ำที่ท่วมไม่ได้มาจากการก่อสร้างเลย
เรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกันและสรุปร่วมกันไปนานแล้ว
เจ้าของที่ดินได้อธิบายไว้แบบนี้ค่ะ
ไปปุ๊บพอรู้ระดับสูงปุ๊บเนี่ย เราก็ทำกำแพงกัน
กันดินด้วย อีกทางนี้เราก็ทำกำแพงกันดินด้วย

ละยี่สิบเซนสร้างเป็นกำ

ไปถึงข้างหลังเนี่ยซึ่งยังไม่ได้ระดับเนี่ยทำกำแพงแล้ว
ไม่ได้ระดับเนี่ยปรากฏว่าเขาก็บอกว่ามันสูง
เราก็หยุดการโถม ส่วนในที่กำแพงมีรูน้ำไหลจ๊อกจ๊อกจ๊อกอะ
มันเป็นที่ของด้านหลัง ซึ่งเขาบอกให้เจาะรูไว้ก่อน
เพราะว่าเรายังถมที่ไม่เสร็จมันมันอุดไม่ได้
น้ำมันขังก็ต้องปล่อยให้มันระบายออกไป ไม่ใช่ไหลไปทางหมู่บ้านนะ
ที่ด้านหลังที่ว่าเขาไม่ให้น้ำไหลไปมีอยู่รูเดียวออกไหลอยู่ตรงนั้น
นี่แหละค่ะ ก็ ฮะ แม่
ถ้าเป็นบ้านคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดยังไงคืออึ้งเราอึ้ง อึ้งเลยอะ
เราอึ้งกันอยู่ว่าถ้าเป็นบ้านเราอันนั้นฟัง คิดอยู่จริง
เหตุผลของเขา เราก็ฟังแล้ว เรามาฟังคนกลางที่ชี้เรื่องนี้บ้าง นะฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
รองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาสภาวิศวกรรมสถานนะครับ
ท่านชี้เลยบอกว่าการถมดินแบบนี้คุณผู้ชมฟังเอาไว้นะฮะ
ผิดกฎหมายตามพรบการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ต้องคำนึงถึงสามข้อดังนี้ ความแข็งแรงของกำแพงนะครับ
จะต้องรองรับน้ำหนักนะฮะตามแบบแผนนะครับซึ่งการสร้างกำแพงที่บอก
ที่เจ้าของบอกว่าใช้คอนกรีตเสริมเหล็กในการก่อสร้าง
สามารถกันดินอ่ากันดินจบ ส่วนเรื่องการระบายน้ำที่เป็นประเด็นที่มีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนว่าน้ำทะลักนะฮะ
มาจากกำแพงบ้านบ้านท่านเนี่ยต้องแก้ไขให้ถูกต้องครับ อืม
แก้ไขให้ถูกต้องคืออะไรต้องแก้ไขไม่ให้น้ำไปท่วมบ้านเขา
แล้วอย่างต่อไปอย่างต่อไปคือคุณขุดดินขุดได้ ค่ะ
แต่การจะทำทางลาดเนี่ยเมื่อกี้เราเห็น เราเห็นทางลาดนี่นี่
จะต้องมีระยะห่างหกเมตรแต่เมื่อเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นจากภาพมุมสูงอะนะฮะ
คือมีทางลาดไหมมีมีระยะห่างถึงทางลาดไหมมี
แต่มันไม่ถึงหกเมตรไงอะมันไม่ถึงหกเมตรไง ไม่น่าจะถึงหกเมตร ค่ะ
ทำไมเขาต้องทำแบบนี้เพราะว่าเวลาน้ำลงน้ำไม่ลงอยู่ในที่คุณก่อนไง
อ่านี่นี่ส่วนกฎหมายและกฎหมายจะเดินยังไง
กฎหมายก็คือต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาเร่งช่วยเหลือผู้เสียหายโดยด่วน
ป้องกันทั้งความเดือดร้อนและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ลองฟังรองอ่านี่นี่เราเอาภาพมาให้ดูเนี่ยครับ
มันไม่โมัน ถึงไหมล่ะหกเมตรไม่ถึงหรอก
มันเมตรหนึ่งได้หรือเปล่าเหอะดิฉัน นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ นะฮะ
เดี๋ยวเราฟังทางรองศาสตราจารย์อเนกครับ
นะครับ การดำเนินการอย่างถมดินเนี่ยเอ่อถ้าใกล้กับ
ใกล้กับข้างเคียงเขาถ้าไม่มีอะไร protect เนี่ย
มันก็อาจจะต้องทำการดำเนินการให้มีทางลาดนะครับ
สมมติว่าจากสามเมตรนะครับไหลลงไปถึงระดับเอ่อเท่ากับพื้นที่ข้างเคียง
สมมติหนึ่งต่อถ้าหนึ่งต่อสามก็เก้าเมตรถ้าหนึ่งต่อสองก็หกเมตร
อันนี้มันก็จะต้องมี การระบายน้ำเพราะน้ำก็จะไหลจากเนินลงไปนะครับ
ก็ต้องขุดดินออกข้างกำแพงก็ทำให้เกิด slope ขึ้น อืมนะฮะ
นี่แหละครับใครจะถมดินใครทำให้แบบนี้เนี่ย
ถมคุณถมได้แต่ว่าทำให้ถูกต้อง
อาจจะต้องไปศึกษาข้อกฎหมายนิดนึงว่าทำได้หรือเปล่า
เพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเขาอาจจะได้รับผลกระทบนะคะ
แต่ทีนี้ ต้องดูว่าเดี๋ยวจะแก้ไขยังไงเพราะถมไป แล้วอะที่ กว้างด้วยนะคะ อะ ครับอืมอืมครับ